เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เขาเรียกกันว่าหนีตาย
ชายหนุ่มคนนี้บอกว่านี่คือวินาทีหนีตายจริงนะครับ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านของผู้ชายคนนี้นะครับ
นี่ฮะจักรยานยนต์คันนี้ถูกกระบะคันนี้ไล่บี้มาทิ้งรถวิ่งหนีนี่
มาตะโกนเรียกคนในบ้านนะฮะ
ระหว่างที่ตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือเนี่ย
ในรถกระบะไม่รู้มากันกี่คนนะแต่เปิดประตูลงมาคนนึงนะครับ
แล้วก็ทุบนี่หึงจักรยานยนต์ยังไม่เว้นเห็นไหม
มีคนขี่จักรยานยนต์ใส่หมวกกันน็อกนู่นฮะ
มาแวะดูอยู่หน่อยนึง แล้วก็ขี่ออกไป ค่ะ
ก่อนที่กระบะคันนี้จะพากันขับหลบหนีไป
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับที่หน้าบ้าน
จังหวัดนครนายกนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที

ทุกผู้ชมครับ ตามภาพที่เห็นเลยนะฮะ
ทั้งสองคันคือจักรยานยนต์กับกระบะคันสีขาว
ขับไล่บี้กันมาบนถนน

ก่อนจะไปหยุดที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละครับ

คนขี่จักรยานยนต์ก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือ
กระบะก็จอดอยู่สักนาทีนึง
ทุบรถจักรยานยนต์เขาแล้วก็พากันขับหลบหนีไป
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ชายหนุ่มคนนี้นะฮะอายุสิบแปดปีเขาชื่อพับครับทุกผู้ชมครับ
นี่พับนะฮะ

คือวันนี้ตำรวจสืบสวนสพเมืองนครนายกก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบเหตุนี้นะครับ
พับก็พาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดนะฮะ
ตั้งแต่สามแยกท่าหุบ บอกว่าเมื่อคืนวันเกิดเหตุถูกคนร้ายนะเป็นผู้ชาย
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีดำนะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบสีขาว
ขี่จักรยานยนต์สีน้ำเงินเทามีคนซ้อนท้ายเป็นผู้ชายอีกคนนึง

แล้วเครื่องมิดดาบยาวเนี่ยเป็นมิดดาบยาวหัวตัดใส่เขาด้วย
แต่มีดเนี่ยไม่โดนทับไปโดนจักรยานยนต์
นี่แหละฮะขี่หนีมาถึงหน้าบ้านตัวเองสักหนึ่งกิโลเมตร
ก็มีกระบะคันหนึ่งขับตามมาแล้วก็เป็นไปตามภาพเลย
พับเนี่ยบอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าต้นเรื่องเนี่ยนะต้นสายปลายเหตุ
น่าจะมาจากเรื่องที่รุ่นพี่ของพับชื่อเอก
เอกอายุสามสิบสี่ปีพับอายุสิบแปด
เอกเนี่ยไปขายอะไหล่รถให้กับช่างซ่อมรถคนหนึ่ง
ซึ่งช่างซ่อมรถคนนั้นเป็นเพื่อนกับอ้ำ
อ้ำนี่อายุสิบเก้าอ้ำตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ ค่ะ
อ้ำกับพับเนี่ยเขารู้จักกันนะครับ อะไรรถที่ขายให้
เนี่ยราคาสามสี่ร้อยแต่ช่างซ่อมคนนั้นยังไม่จ่ายเงิน
ให้กับเอกรุ่นพี่ของพับก่อนที่จะเอาของไปเนี่ย
ช่างซ่อมรถคันนี้กับอ้ำเนี่ยเขาบอก
ถ้าเกิดว่าผมไม่จ่ายเงินนะตามมากระทืบผมได้เลย
ทีนี้เอาของไปเนี่ยมันไม่ได้ผ่านแค่วันสองวันพับบอกเอาของ
ผ่านไปเนี่ยเจ็ดเดือนกว่านี่ที่ว่าถูกรถ
ขับตามแล้วก็เอามีดเครื่องใส่อะอืมอ่า
นี่นะฮะคือเอาของไปเจ็ดเดือนกว่ายังไม่ให้เงินเอกกับ
พับก็เลยตามไปหาช่างซ่อมรถคันนั้น เพื่อจะเคลียร์
กันสุดท้ายเนี่ยพับบอกว่ารุ่นพี่เขานะฮะ
ก็คือเอกเนี่ย ตบหัว ช่างซ่อมรถคันนั้นไปสองทีมีตรงไฟท้าย แล้วก็ ตรงนี้ เป็นรอยแตกแล้วก็ตรงนี้เป็นรอ
แล้วบอกไม่เป็นไรถือว่าล้างหนี้หนี้หายกัน
ถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อพับบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ตัวของพับกับอ้ำได้นัดเคลียร์กันที่ตลาดท่าหุบ
เพราะมีคนไปปล่อยข่าวบอกว่าพับเนี่ยเขาจะเล่นอ้ำต่อนะ
หลังจากจบที่ช่างซ่อมรถถูกตบหัวไปสองทีแล้วใช่ไหม
มีคนไปปล่อยข่าวบอกว่าผมเนี่ยจะไปเล่นอ้ำต่อซึ่งมันไม่จริงเลย
เลยต้องนัดเคลียร์กันวันนั้นก็เลยต่อยกันนิดหน่อยสุดท้ายก็จับมือเป็นเพื่อนกัน
ผมยังพูดขอโทษอ้ำไป แต่ไม่รู้ว่าอ้ำเนี่ยเขาจะจบจริงหรือเปล่า
แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นเหมือนที่เห็นในภาพในกล้องวงจรปิด
พับบอกว่าคืนนั้นถ้าผมวิ่งหนีไม่ทันนะสงสัยตายแน่ ไม่คุ้นเลยครับเพราะว่าเขาใส่หมวกกันน็อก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
ที่เป็นคู่กรณีกับเขานะครับพ่อกับแม่ของพับบอกว่า
ลูกชายก็เป็นคนทำมาหากิน ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
แล้วก็ไม่รู้มาก่อนว่าลูกชายเนี่ยไปมีเรื่องชกต่อยกับอ้ำ
เห็นภาพในกล้องวงจรปิดแล้วก็ตกใจเหลือเกิน
ถ้าหนีไม่ทันคืนนั้นสงสัยถ้าไม่ตายก็สาหัส
ตอนนี้ต้องให้ลูกหยุดงานนะฮะไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะครับ
อยากให้คนก่อเหตุมามอบตัวแล้วก็มาเคลียร์กัน

ซึ่งคาดว่าจะมีคนมาด้วยกันไม่ต่ำกว่าสามคนนะครับ
เพราะว่าในรถเนี่ยถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิด
ยังมีคนอยู่อีกนะฮะมีคนขับ
นะมีคนที่นั่งที่แคปข้างหลังด้วย
แล้วก็คนที่ลงมาทุบรถจักรยานยนต์เขาอีก
ไม่รู้ในรถเนี่ยกี่คนกันแน่
นี่เห็นไหมค่ะไม่รวมจักรยานยนต์ที่เขามาจอดดูอยู่แป๊บนึงนะ
เขาอาจจะมาจอดดูเฉยก็ได้เดี๋ยวต้องไปไล่ต่อ